ศัตรูกันบันดาลแสนดานงูเขียวที่ฉกไวกับ ตุ๊กแกที่พร้อมจะใส่ก็มาดิกราฟมาดิกราฟ

นี่ดูงูเขียวมันโฉกนะ

มันก็พยายามแยบเดินหา สู้นะ
เป็นมวยเปิดหน้าเขาเรียกว่ามวยไฟเตอร์

เปิดเข้าใส่เลยเอามาสิในเมื่อแก๊ปต่อยแม่นเหรอ

แต่โดนสักพักก็ไม่ไหวเหมือนกัน

โดนกระโดงคาง อะไรคือกระโดงคางที่ดูมวย
ภาษามวย เหรอนี่คือกระดงคาง
ตรงนี้นะกูปักเข้าไปในตรงนี้จุดโฟกัสปั๊กหลับทุกลาย ตรงเนี้ย

เอาใหม่กระโดงเลยนะ กระโดงคาง

นี่ไงไปฝึกออกเสียงใหม่กระโดงคาง

เอาว่ามันจะโดนตรงไหนมันก็น่ากลัวนะ
ค่ะก็ต้องระวังนะ

เอาจริงผมก็ไม่รู้นะไอ้งูเขียวตัวนี้มันมีพิษหรือเปล่า
ใช่ไหมล่ะ บางตัวมันมีนะ แล้วแต่สายพันธุ์มันด้วยนะ งูเขียวก็ไม่มีพิษนะ แล้วแต่พันธุ์เหรอ
แต่ดิฉันก็ไม่รู้ว่าตกลงเราพูดวิจารณ์เรื่องงูตุ๊กแกอีกนานแค่ไหน
ก็ดูกันไปก่อนเพราะว่าภาพอย่างนี้มันหาดูยาก
เอางี้ละกันคุณผู้ชมเจอแล้วนะผมก็ไม่แนะนำให้ถ่ายหรอกนะ

งูเออหรือไม่ก็ตุ๊กแกมันพุ่งมา
ใส่ตัวคนถ่ายคลิปขึ้นมาก็จะยุ่งได้นะ
ที่ใจกล้าบ้าบินถ่ายคลิปนี้มาให้เราดูฮะ
ลุกแต่ว่าเอาจริงนะงูกับตุ๊กแก่ไม่สามารถตอบได้ว่าตัวไหนจะแพ้ตัวไหนชนะ
จริง ถูกต้อง มันขึ้นอยู่กับช่วงเวลาของมัน จริงนะคุณ